ไปที่จังหวัดสตูนกันต่อนะคะมีชายคนนึงค่ะอายุสามสิบเก้าปี
ถูกระเบิดเสียชีวิตอยู่กลางสวนยางพารา
ขณะที่ไปกรีดยางกับภรรยานะคะตำรวจตั้งสาเหตุเอาไว้สามประเด็นด้วยกัน
เป็นอุบัติเหตุถูกลอบทำร้ายหรือไม่ก็ผู้ตายน่าจะพกระเบิด
ภรรยาบอกว่าตัวผู้ตายนั้นเคยมีระเบิดจริงแต่ว่าคืนเจ้าของไปแล้วค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเขาขาวจังหวัดสตูน
ไปตรวจสอบพื้นที่ภายในสวนยางพาราแห่งหนึ่งนะคะ
ที่บนเนินเขาในตำบลน้ำผุดอำเภอละงู
หลังจากมีผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิด
พอไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตคือนายพิษณุน้อยดำอายุ สามสิบเก้า ปี
สภาพศพถูกสะเก็ดระเบิดที่ลำคอโคนขาซ้ายขวาและลำตัว
จากการสอบสวนนางนงนุษย์น้อยดำอายุ สามสิบสี่ ปีภรรยาของผู้เสียชีวิต
ก็รู้ว่าขณะที่ทั้งคู่ขึ้นไปกรีดยางพาราบนเนินเขานี้
ก็ได้ยินเสียงค่ะเหมือนสามีกำลังก้มเก็บอะไรบางอย่าง
ภรรยาหันไปดูแต่เห็นไม่ชัดเพราะว่าอยู่คนละแนวสวนยาง
ก็เลยตะโกนถามว่าเจองูเหรอจากนั้นไม่นานค่ะ
ได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิดแล้วร่างของสามีก็กระเด็นไปกว่าสองเมตรนะคะ
เพื่อหากระเดืองระเบิดและหาหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
พลตำรวจรีทัศน์พงศักดิ์ผู้พันทัชศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูนบอกว่า
เบื้องต้นยังสรุปไม่ได้ค่ะว่าเป็นระเบิดชนิดอะไร
ต้องรอชุดพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบก่อน
แต่เชื่อว่าระเบิดน่าจะอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วผู้เสียชีวิตอาจจะไปเคลียร์หรือว่าไปโดนเข้านะคะ

เบื้องต้นตั้งเอาไว้ สาม ประเด็นค่ะคุณผู้ชม
อุบัติเหตุถูกลอบทำร้ายหรือไม่ก็ผู้ตายอาจจะพกระเบิด
ซึ่งประเด็นหลังภรรยาบอกว่าก่อนหน้านี้
สามีเคยมีระเบิดจริงแต่ว่าคืนเจ้าของไปแล้วนะคะ